บนถนนลาดพร้าวนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้
คือถนนลาดพร้าวตอนนี้เนี่ยสร้างรถไฟฟ้าอยู่
รถติดมากรถติดมานานแล้วนะคะถนนเส้นนี้
เอาเรื่องเลยทีเดียวนะทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยมีรถเก๋งคันหนึ่ง
เขาบอกว่าเขาขับมาเนี่ยเดี๋ยวเขาต้องเลี้ยวขวา
เข้าซอยลาดพร้าวร้อยยี่สิบสองค่ะแต่มีรถเมย์ตามมาข้างหลังเนี่ย
บีบแตรยาวจนเขาต้องจอดรถแล้วลงไปถามว่าเออบีบทำไม
สุดท้ายเนี่ยมันมีวิวาทะเกิดขึ้นนะครับ
อะไรอะไรไม่ดูรถอะไร
มามาลงมาลงมาลงมาแค่นี้ ลงมา

สายอะไรเนี่ยรถเมย์สายอะไร อะไรรถเขาวิ่งมากันดีดี
ทำไมบีบแต่ไล่อะไรเมื่อกี้พี่ก็เห็นแล้วรถตรงที่เขา
มันไม่ผิดกฎหมายหรอกอะไรของน้องเนี่ย เออ โอเค โอเค
นั่นไงนั่นไงเดี๋ยวเองเจอเดี๋ยวเองเจอเดี๋ยวเองเจอเองพูดอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเองเจอเดี๋ยวเองเจอ เดี๋ยวเองเจอ หนึ่งแปดสองห้าโอเคหนึ่งแปด
เบอร์หนึ่งแปดสองห้านะครับ

แต่รถเมคันนี้รถเมย์ปกติต้องวิ่งซ้ายใช่ไหม
โอ้โหสุดท้ายก็อะก็แยกย้ายกันไป

ที่ถ่ายคลิปเนี่ยก็เลยเอาคลิปมาลงในโซเชียล

ตรงนี้เป็นช่วงซอยลาดพร้าวเก้าสิบเอ็ดนะฮะ
บนถนนลาดพร้าวนะครับประมาณทุ่มครึ่ง
เราไปคุยกับเจ้าของคลิปนะครับคุณนโม
คุณนโมอายุสี่สิบหกปีนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุก็ขับรถมาตามปกตินี่แหละ
แล้วได้ยินเสียงรถเมย์เนี่ยบีบแตรมาครั้งหนึ่งก่อน
นี่นะฮะคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วย

คุณนโมบอกว่าผมก็พยายามขับชิดเลนขวาแล้วนะ
เพราะว่าผมจะต้องเลี้ยวขวาเข้าซอยลาดพร้าว๑๒๒
คือรถเมย์ก็ควรจะวิ่งซ้ายใช่ไหม ค่ะ
ถ้าจะว่าผมขับช้าทำไมขับอยู่เลนขวา
ก็คุณวิ่งซ้ายคุณก็ออกซ้ายก็วิ่งไปสิ
ผมก็พยายามชิดขวาแล้วผมจะเลี้ยวขวา
แต่กลับถูกบีบแร่ไล่ยาวแบบที่เห็นในคลิป
ตัดสินใจจอดรถลงไปถาม
แล้วถ่ายคลิปว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น

บีบแตรมันผิดกฎหมายทำไมหรือยังไง

ก่อนจะฉีกซ้ายแล้วก็หนีหายไป
เดี๋ยวเองเจอเดี๋ยวเองเจอเดี๋ยวเองเจอ
เลยทีนี้บีบแต่ไล่เลย

แต่ไล่อีกผมก็เลยอ้าวก็แสดงว่าหาเรื่องเรา
เขาก็ด่าผมเนอะ ผมก็ถ่ายผมก็ถามว่าบีบทำไมล่ะ
เขาก็ด่าผมตามคลิปเลย คือเขาไม่ได้บอกสาเหตุว่าบีบทำไม
ไม่ได้บอกครับ เขาเขาบอกอยู่ประมาณว่า
หาว่าผมแช่ขวาอะไรประมาณนี้ เพราะผมก็ขับตามจังหวะที่รถยูเทิร์นเสร็จ
ก็ขับตามเขาไปอย่างเงี้ย ค่ะ อืม แต่พฤติกรรมเขาคือ ออกขวาแล้วปาดเข้าซ้าย
ตามป้ายอย่างเงี้ยคือผมเห็นมาตลอดทางแล้ว
แต่พอเรียกแล้วไม่ยอมลงมา ไม่ยอมลง อ้าวนี่นะฮะ
อันนี้ทางฝั่งของคนขับรถเก่งนะเราก็พยายามถามอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับจะได้ฟังความทั้งสองด้าน
วิ่งระหว่างหมอชิดกับมรามหนึ่งนี่ฮะตรงนี้นะครับ
อู่รถเมย์ของรถเมคันเมื่อคืนนี้
คือผู้ที่ดูแลอู่เนี่ยบอกว่าก็เพิ่งรู้ข่าวเมื่อเช้าเหมือนกัน
เขาก็มาทำงานตามปกตินี่แหละนะแล้วช่วงเที่ยงก็ขับรถกลับมาจอดที่อู่
ก็เลยถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น คนขับรถเมคันนี้บอกว่ายอมรับผิด
กับทางคนดูแลอู่เอาไว้ว่าเออผิดไปด่าบุพการีเขา
แต่ที่ต้องบีบแรยาวเพราะว่าต้องการขอทาง
แต่รถคันนี้คันเก่งที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่ยอมหลบให้
ก็เลยบีบแร่ขอทางยาวอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ได้มีเจตนาจะให้เกิดปัญหาบนท้องถนน
ผู้ดูแลอู่บอกว่าที่ผ่านมาคนขับรถเมย์คนนี้ก็ไม่เคยมีเรื่องถูกร้องเรียนนะ
ไม่เคยตกเป็นข่าวเป็นปัญหาอะไรมาก่อนนะ
มีปัญหากระทบกระทั่งบ้างนะแต่สุดท้ายเนี่ยก็เคลียร์กันได้
ไม่เหมือนกับเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ สักพัก คลิปต้องดูให้
จบและจะรู้ว่ารถแวนเขาไม่ยอมไป รถด้านหน้าไปไกลแล้วและรถแวนก็ขับอยู่เลนฝาเรื่อย
ครั้งแรกเขาบีบแต่ครั้งหนึ่งรถแวนก็ไม่หลบให้ไม่อะไรให้
เขาเลยกดแต่ยาวเพื่อที่จะขอทาง
อย่างเช่นการไปด่าทออีกฝ่ายอะไรอย่างนี้
อันนั้นเขาก็ยอมรับนะครับว่าด้วยอารมณ์เขาอะ
ถ้าเรื่องอื่นเขาไม่มีอะไรนะแต่
คือเขาใจร้อนนะครับ อ่าอารมณ์ร้อนแต่เราพูดเราเตือนเขาก็จะฟัง อารมณ์
ก็ไม่ได้มีการแจ้งความอะไรกันทั้งสองฝ่ายนะฮะแต่ทางขอสมกบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกคนขับรถเมคันนี้
มาพูดมาคุยแล้วก็มาสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับตอนนี้น่าจะเรียกมาแล้ว
ไม่รู้ว่าจะมีบทลงโทษหรือว่าจะลงเอยแบบไหนยังไง คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะจริงจริง
ก็อย่างที่เราทราบกันดีเส้นลาดพร้าวรถติดอยู่แล้วใช่ฮะสร้างรถไฟฟ้า
รถติดเข้าไปอีก ถ้ายิ่งเครียดยิ่งใจร้อน ติดเข้าไปอีกฮะ
โอ้โหมันยิ่งใช้รถใช้ถนนเนอะ
ก็จะเป็นอย่างนี้กันไปหมดเออนะคะใจเย็น